คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้นะอายุห้าสิบ
เห็นพนักงานกวาดขยะของกรทมคนนี้มาทำงานตรงนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อย
แอบชอบเขา แอบชอบเขาแต่ปรากฏว่าเดินเข้าไปจู่โจม
โอบเขาจากด้านหลัง ผู้หญิงตกใจดิครับโอ้โฮ ได้ไงอะคะค่ะ
ผู้หญิงตกใจสลัดหลุดมาได้ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้าครึ่งครับ
ที่ผ่านมาตำรวจสนบางเขนนะครับเข้าไปตรวจสอบหน้าร้านซ่อมรถ
ริมถนนเทพรักษ์เขตบางเขนอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
ผู้เสียหายคือนางสาวสุพัฒนาชัยหานอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ประมาณนี้นะเป็นพนักงานกวาดขยะของกอทม.
เธอตกใจเล่าไปบอกกวาดขยะอยู่หน้าร้านซ่อมรถนี่แหละนะ
ก่อนจะถึงหมู่บ้านกลางเมืองมากวาดตรงนี้เป็นประจำ
แต่จู่นายพาสกรช่อพกาอายุห้าสิบผู้ก่อเหตุเข้ามากอดหนูด้านหลัง
นะแล้วชักมีดออกมาจี้ด้วยใช้มือล็อกคอด้วย
ตกใจนะครับสะบัดตัวดิ้นดิ้นดิ้นดิ้นจนหลุดออกมาได้ นะครับ
แล้วก็วิ่งหนีแต่ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์
จนมีพลเมืองดีเข้ามาช่วย นายพัศกรผู้ก่อเหตุให้การบ้างบอกว่า
เขาเนี่ยมีอาชีพขายน้ำดื่มเป็นแพ็คเป็นแพ็คอะเห็นผู้เสียหายมากวาดขยะ
เป็นประจำชอบอะชอบแอบชอบมานานแล้วเดินเข้าไปโอบกอด
แล้วเอามีดจี้ด้านหลังทำให้ผู้เสียหายตกใจวิ่งหนีไปครับ
เบื้องต้น จะนำตัวผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขนดำเนินคดีครับ
แต่แม่แต่นางสาวรัตนาเรืองเดชกรอายุยี่สิบแปด
คนนี้เป็นใครอะเป็นภรรยาของผู้ชายเมื่อกี้ครับ
มาบอกว่าโอ๊ยเข้าใจผิดเข้าใจผิด สามีเนี่ยเอาปืนอะไรที่ไหน
เขาเอามีดคัตเตอร์มาตัดไอ้ขวดน้ำอะ นะฮะ
แล้วเข้าไปแห่ที่ด้านหลัง เป็นคน รู้จักกันเป็นคนรู้จักกันนะอืม
แม่ไม่ใช่เรื่องชู้สาวไม่ใช่เรื่องชู้สาวเรื่องเข้าใจผิดเอาลองฟังหน่อยครับ
ถ้าเป็นคนใกล้ตัวเมียนอนอยู่ในห้องแล้วผู้หญิงที่จะแอบโฆษณ์เดินมาอยู่ในแถวเนี้ย
เป็นพี่พี่จะทำไหมรู้จักกันอะ อืมแต่เหตุผลเขาบอกว่าคิดว่าเป็นโจร อ๋อ ใช่ แล้วถ้าเกิดเรื่องคดีชู้สาวเงี้ย ก็คิดว่าเป็นเรื่องชู้สาวหรือแอบชอบอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคนใกล้ตัวเมียนอนอยู่ในห้อง แล้วผู้หญิงที่แอบชอบเดินมาอยู่แถวๆเนี้ย เป็นพี่พี่กล้าลวนลามเขาตรงนั้นเลยไหมกลัวเมียรู้ไหม
เชื่อฝั่งไหนเพราะพูดไม่เหมือนกันก็สุดแท้แต่คุณผู้ชมนะครับ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังนางสาวสุพัฒนาพนักงานกวาดขยะของกรทม.
เธอบอกเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดนะจ๊ะ
ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด แต่ว่าขออนุญาตไม่ไม่ให้สัมภาษณ์นะ
จะถอนแจ้งความหรือเปล่าเดี๋ยวขอปรึกษาหัวหน้างานก่อนครับ